สิงคโปร์ได้สั่งจำคุกแรงงานบังคลาเทศ สี่ คนเป็นเวลาตั้งแต่ สองถึงห้า ปี
ด้วยข้อหาจัดหาเงินทุนสนับสนุนการก่อการร้ายในประเทศบ้านเกิดของตัวเอง
หลังจากที่ได้ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
อัยการสิงคโปร์เปิดเผยนะครับว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้ได้รับมอบเงินได้
จำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท เป็นทุนสำหรับการก่อเหตุโจมตีในบังกลาเทศ
และเงินที่ผู้ต้องหาสนับสนุนการก่อการร้ายเป็นเงินเดือนที่ผู้ต้องหาได้รับ
จากนี้ยังระบุด้วยว่าการตัดสินคดีนี้ยังเป็นการส่งสารที่ชัดเจน
ผู้ใดที่มีพฤติกรรมจัดหาเงินทุนสำหรับให้การสนับสนุนการก่อการร้ายจะต้องถูกลงโทษ
โดยผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนอยู่ในกลุ่มแรงงานชาวบังกลาเทศจำนวน แปด คนที่ถูกจับ
ภายใต้กฎหมายความมั่นคงภายในของสิงคโปร์เมื่อเดือนเมษายน
ด้านหัวหน้ากลุ่มอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ถูกจำคุกด้วยโทษสูงสุด ห้า ปี
เปิดเผยระหว่างในการให้การในชั้นศาลว่าต้องการที่จะศึกษาด้านศาสนาแต่กลับได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดๆแทน
ซึ่งเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ขณะที่อีกสี่คนที่เหลือจำนวนนี้สองคนยังไม่ถูกพิจารณาคดี
และปฏิเสธข้อกล่าวหาตอนถูกจับกลุ่ม
ส่วนอีกสองคนยังไม่ถูกตั้งข้อหาและอยู่ระหว่างการควบคุมตัวครับ